เตือนเด็กน้องหนูจะเล่นอะไรกันต้องระมัดระวังนะ
เพราะว่ามีเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีเกือบจะตาบอดแล้ว

กู้ภัยศรีราชานำตัวเด็กหญิงสิบเอ็ดปีเนี่ย

ส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา

หลังเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีนี้ได้รับบาดเจ็บบริเวณตาขวา

เล่าให้ฟังถึงเวลาตอนที่เลิกเรียน
และคุณครูได้สั่งให้พวกเธอนั้นไปเก็บทง
นำมาติดในงานกีฬาสีของโรงเรียน
พวกเธอนั้นก็ออกมาเก็บทงตามที่คุณครูบอก
แต่ปรากฏว่าในขณะที่กำลังเก็บกันอยู่นั้นนะครับ
ก็มีเพื่อนเอาทงมาวิ่งเล่นกัน
แล้วปรากฏว่าด้ามทงมาทิ่มเข้าไปที่ตาของเธอครับ
ถึงเวลาเลิกแล้วก็เลยเก็บธงนะ แล้วพอแล้วครูก็บอกว่าเก็บเร็วๆจะได้กลับบ้านเร็วๆแล้วคราวนี้เก็บแล้วเพื่อนมา
เขาเก็บทงแล้วคราวนี้เขาก็เล่นไปด้วย
แล้วหนูก็เก็บธงประมาณหลายอันอยู่แล้วก็ เขาก็เล่นธงล้
ด้านธงก็มาโดน หนังยาง โดนตา

สำหรับเรื่องของเด็กที่จะเล่นอะไรกันนะครับ